ผู้เสียหายบอกว่ายืนงงในดงหมัดจู่ค่ะ
ผู้ชายสองคนเดินมามาถามว่าตัวเอง
ใช่รุ่นพี่ที่สถาบันเดียวกันหรือเปล่า

แล้วเหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นในห้างแฟชั่นไอซ์แลนด์
ไม่ใช่ผมนะไม่ชี้ลูกศรนี่ไม่ใช่ผม
ไม่ใช่ค่ะลูกศรสีแดงคือคนที่ก่อเหตุ
ส่วนลูกศรสีเขียวเนี่ยคือคนที่ คือคนที่โดนต่อยหน้าค่ะคุณผู้ชม
นี่มึงเด็กโยธาเหรอเด็กช่างต่อยหนุ่มวิศวะกลางห้าง

กล้องวงจรปิดของห้างจับภาพได้อย่างชัดเจน
ลูกศรสีแดงคือคนก่อเหตุ
ลูกศรสีเขียวคือผู้เสียหาย
คุณผู้ชมค่อยลำดับภาพไปนะคะ

หลังจากนั้นผู้เสียหายเดินถอยออกมา

ผู้โพสต์ซึ่งเป็นผู้เสียหายก็เล่าให้ฟังนะครับ

สิบเอ็ด พฤศจิกายนเนี่ยเดินได้ได้ได้เขาเรียกว่าถูกทำร้าย ก็เลยเข้าไปให้ปากคำกับเจ้าหน้าที่ ค่ะ
ตำรวจที่สนบางชันนะครับไปให้การกับตำรวจผู้เสียหายก็คือนาย
พงศกรแก้วสุขโขและเป็นผู้โพสต์ด้วยเล่าเหตุการณ์ให้ตำรวจฟังว่ายังไงนะฮะ
เขาบอกว่าเมื่อวันที่เก้าพฤศจิกายนที่ผ่านมา

ตัวเขาเองกำลังเดินเล่นอยู่ในห้างสรรพสินค้า
แล้วก็กำลังจะกลับบ้านโอ้มีความสุข

จู่มีวัยรุ่นสองคนเดินปรีเข้ามาเลย
ยกมือไหว้สวัสดีมารยาทงามอย่างไทย
ตนเองก็นึกว่าแหมเป็นรุ่นน้องนะ

ก็คิดว่าตัวเองเป็นรุ่นพี่ก็เลยตอบกลับไปด้วยการรับไหว้

รับไหว้เสร็จปุ๊บอีกฝ่ายหนึ่งถามกลับมาเลยว่า
น้องชื่ออะไรเป็นรุ่นน้องที่ไหน

เป็นรุ่นน้องที่ไหนชื่ออะไร
อีกฝ่ายตอบกลับมาบอกว่าอ้าวไม่ใช่พี่ป๊อปเหรอ

อีกฝ่ายหนึ่งก็เลยถามกลับมาบอกว่าอ้าวแล้วพี่เรียนที่ไหน
ตนเองก็เลยบอกว่าโอ้ผมมาเรียนจบแล้วทำงานแล้ว

ส่วนวัยรุ่นสองคนเนี่ยอยู่ก็ขอให้ผู้เสียหายเนี่ย

ผู้ที่ก่อเหตุเขาบอกเขาอยากรู้ว่าพี่เรียนที่ไหนมา
ซึ่งตัวผู้เสียหายก็งงว่าจะขอดูรูปทำไม
และก็ยอมที่จะเปิดรูปให้ดู
ระหว่างที่กำลังเปิดโทรศัพท์จะเปิดรูปให้ดูเนี่ยอยู่
อยู่คนหนึ่งเข้ามาค้นตัวเขาเฉยเลย
ค้นตัวเหมือนลักษณะพี่พกอาวุธมาหรือเปล่า

หมัดชกเข้าที่ใบหน้าของผู้เสียหายทันที
นี่ไง หมัดตรงแบบนี้ค่ะคือโดนสาวหมัดใส่หน้า จังหวะ
ยังไม่ทันตั้งตัวเลยก้มดูโทรศัพท์นะคะ
แล้วก็พูดว่ามึงเด็กโยธาเหรอ

แล้วตอนนั้นผู้เสียหายบอกว่าเมาหมัดอยู่
เมาหมัดอยู่ โดนไม่ทันตั้งตัวขนาดนั้นถ้าแรงมากๆเนี่ยสมองเขย่านะคะ
นะครับช่วงเมาหมัดเดินหนีออกมาแบบนี้
วัยรุ่นสองคนยังจะเดินมาเพื่อจะรุมทำร้ายเขาอีกนะครับ

วัยรุ่นสองคนนี้หนีลงบันไดเลื่อนออกไปนะครับ
ตอนนี้ผู้เสียหายบอกแค้นใจไม่หาย

และผมเองก็พยายามบอกวัยรุ่นไปแล้วนะว่าผมเป็นรุ่นพี่ละมั้ง
มานานแล้วทำงานแล้วแล้วไม่เคยมีเรื่องกับใคร
ยืนยันว่าผมจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุดนะครับ

เอาล่ะระหว่างที่ผู้เสียหายท่านนี้กำลังเข้าให้ปากคำกับตำรวจอยู่นั้น
อยู่มีเสียงกรี๊ดกร้างเข้ามาในโทรศัพท์มือถือ
ปรากฏว่าคนที่โทรเข้ามาเป็นใครรู้ไหมคุณ

เป็นเด็กช่างที่ก่อเหตุคนหนึ่ง

อิตเขาโทรเข้ามาแล้วเขาบอกว่า

เห็นหน้าพี่คล้ายกับรุ่นพี่ที่เคยมีปัญหากับพวกผม

ผมเลยขอให้พี่เปิดโทรศัพท์ให้ดู
ว่าพี่เนี่ยใช่พี่ป๊อปที่เคยมีปัญหากับผมหรือเปล่า

แต่ผมเห็นนะว่าพี่ลีลากับผมเหลือเกิน

เป็นรุ่นพี่ที่ คนแล้วก็ต่อยปิดตัว
ใช่ฮะสรุปคือจำผิดคนต่อยผิดตัว

ผมขอโทษนะครับอย่าแจ้งความผมเลย

ผมต้องทำตามกฎหมายฟังเสียงของคนที่โทรมาหน่อยไหม

ผมจะยกกระเช้าไปขอโทษพี่ครับ
แล้วตอนนั้นทำไปเพราะอะไรครับ

รู้เท่าไม่ถึงการพี่แล้วก็

คือพี่

พี่คล้ายคนที่ผมมารู้จักครับพี่

แล้วพี่ถอนแจ้งความได้ไหมครับ
ก็ตอนนี้น่าจะ

ก็นักข่าวของเราก็ได้ฟัง
ปลายสายด้วยนะเราก็ได้ฟังพร้อมกันนะ
คือโทรมาพอดิบพอดีเลยตอนที่อยู่โรงพัก

ซ่าแล้วทีนี้ตำรวจว่าไง
ตำรวจโรงพักบางชันบอกว่า
ก็ได้มีการแจ้งข้อกล่าวหากับสองซ่าสองคนนั้นแล้วนะคะ
คือข้อหาทำร้ายร่างกายผู้อื่นเป็นเหตุให้ได้รับบาดเจ็บ
แล้วก็ดูลักษณะผู้ชายที่โดนต่อยแล้วคงไม่สาหัสนะครับ
ส่วนจะมีการแจ้งข้อกล่าวหาใดเพิ่มเติม
ตำรวจบอกว่าเดี๋ยวต้องเรียกทั้งสองคนมาสอบปากคำ
แล้วก็จะพิจารณารวบรวมพยานหลักฐาน
ถ้าเกิดว่าต้องมีการแจ้งเพิ่มเติมเดี๋ยวก็ต้องดูหลักฐานกันก่อนนะ
แหมจะบอกว่าหน้าคล้ายแล้วก็ต่อยเลยมันไม่ใช่เรื่องนะ

เพราะเขาว่าหน้าคล้ายรุ่นพี่ขอดูรูปหน่อย
นี่มันสิทธิส่วนบุคคลและอีกอย่างหนึ่ง
ว่ารู้เท่าไม่ถึงการเนี่ยนะคะเอาไว้ให้เจ้าหน้าที่เขาพิจารณา

อย่าพูดออกมาเองมันไม่ได้เป็นการที่จะช่วยอะไรคุณได้
คุณผู้ชมแสดงความคิดเห็นต่อข่าวนี้มาหน่อย